มาเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีนะคะนี่คุยกับคุณกายเป็นสัมภาษณ์พิเศษเลย
ให้ประชาชนก้าวข้ามเส้นขีดความยากจนโดยจะให้อาหารกับมวยไทยเป็นตัวชูโรงค่ะ
คือทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็น Product อยู่แล้วในประเทศไทย
อาหารเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถเอ่อเขาเรียกว่าอะไรประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว
เพราะโชคดีค่ะเผอิญอาหารเนี่ยคนทั่วโลกรู้จักอาหารไทย
และอิงเชื่อว่าไม่ต้องเป็นคนไทยอะแต่อาหารไทยเป็นอาหารจานโปรดได้
อันนี้เป็นสิ่งที่คิดว่า ผลักดันได้ง่าย
แล้วก็ทำให้คือมันเป็นที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว ครับ
อาหารเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่อิงรู้สึกว่าใช่เลยผัดไทย
ผัดไทยตอนนี้เนี่ยเรามีน้องมิลลิมาพูดก็มีข้าวเหนียวมะม่วง ครับ
ซึ่งคนรู้จักอยู่แล้ว ความจริงแล้วเนี่ยกะเพราก็ใช่อะไร
ต่างประเทศเนี่ยรับรู้โดยที่เราไม่ต้องไปบอกเขาเลย เราเปิดร้านอาหารไทยคนเข้าไปปุ๊บ สั่งผัดไทยแล้ว ยังไม่ต้องหลับตาคิดเลยว่าเป็นภาพยังไง ครับ
คนเคยรู้อยู่ในใจอยู่แล้วอย่างนี้ค่ะ
เขาสามารถ ลองสามารถเชื่อแล้วก็โอบรับเข้ามาอย่างง่ายดาย
นาทีนี้มันคือโอกาสที่พรรคเพื่อไทยได้รับ
ในการที่จะทำเพื่อประเทศชาติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือจุดโฟกัสหลัก

นี่คือวางแผนต่อเนื่อง สี่ ปีจะเห็นอย่างนี้อย่างนั้นจะมีเม็ดเงิน
ทุกอย่างเดิน นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นความตั้งใจมากกว่า ครับ
ซึ่งแน่นอนค่ะผลสำเร็จของงานจะวัดแล้วก็จะประเมินเราเองว่าประชาชนคิดกับเราอย่างไร
ที่อาจจะทำให้ มีคน เลือกเราและไม่เลือกเรา
คือทำแล้วมันไม่เป็นไปตามเป้าที่วางไว้ก็อาจจะต้องยอมรับ
แต่มองว่านี่คือโอกาสที่เราไม่ควรทิ้ง
อาหารเอ่ยดนตรีเอ่ยหรือว่าซีรีส์เอ่ย
ก็อยากจะผลักดันของของไทย product ของไทยแบบนั้นเหมือนกัน อ่า